สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับ
เมื่อวานวันก่อนนายกก็ประกาศว่า ไม่ลาออก
เมื่อกี้ฟังข่าวที่คุณบุ๊ครายงานก็คือว่าการชุมนุมก็จะมีต่อ
แล้วก็จะมีการยกระดับไปเรื่อยๆ ถึงขั้นคิดกันว่า
จะปิดถนนมิตรภาพ ประตูสู่อีสาน
หรืออาจจะมีถนนสุขุมวิท ประตูสู่ภาคตะวันออก
คำถามก็คือว่า แล้วจะยังไงต่อ แล้วจะยังไงต่อ
ฉะนั้น คำตอบ วันนี้ยังไม่ชัดครับ
แต่ว่าถึงแม้คำตอบยังไม่ชัดเราก็ดูความเคลื่อนไหวว่าจะทำอะไรได้บ้าง
การตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ ที่ในรายงานข่าวว่า
คุณชวนมอบหมายให้สถาบัน
พระปิ่นพระปกเกล้า รับไปเป็นเจ้าภาพไปคิดรูปแบบ ว่าคณะกรรมการชุดนี้ รูปร่างหน้าตาควรจะเป็นยังไง
บทบาทหน้าที่เป็นยังไง จะเอาใครบ้างฝ่ายไหน มาอยู่ในกรรมการชุดนี้
พระปกเกล้าไปคิดมา อย่าลืมว่าสถาบันพระปกเกล้าคือส่วนหนึ่งของรัฐสภาที่คุณชวน
เป็นประธานโดยตำแหน่ง คำถามก็คือว่าถ้าเป็นอย่างที่ข่าวรายงานก็คือฝ่ายค้านไม่ร่วมด้วย
ฝ่ายผู้ชุมนุมไม่ร่วมด้วย มันก็จบกัน ไปต่อไม่ได้ไม่มีประโยชน์
เมื่อวาน ใครที่ติดตามรายการนี้ผมได้คุยกับอาจารย์สุขุมนวลสกุลอดีต อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ท่านบอกว่าการตั้งคณะกรรมการแบบนี้มันจะไม่มีประโยชน์ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องไหนที่เป็นข้อสรุป
ถ้าคู่กรณีคู่ขัดแย้งตรงใจ ก็เอาไปปฏิบัติ ถ้าออกมาไม่ตรงใจเขาเขาก็ไม่เอาไปปฏิบัติ
คิดกันแทบเป็นแทบตายได้ข้อสรุป และจะมีประโยชน์อะไร แล้ว อาจารย์สุขุม
เท้าความไปว่า คราวก่อนที่มีความขัดแย้งทางการเมือง ตั้งกรรมการขึ้นมาสองชุด ชุดใหญ่แล้วคนที่มาเป็นประธานเนี่ย เขาอุตส่าห์มาเป็นประธานให้
ชุดที่หนึ่ง ชุดดรคณิต ณ นครอดีตอัยการสูงสุดซึ่งเป็นที่ยอมรับ ใครต่อใครก็ยอมรับนับถือท่าน แล้วสุดท้ายเป็นยังไง
ผลที่ออกมาคือ
เอาบางส่วนบางข้อเท่านั้นไปใช้ อะไรที่ไม่ตรงกับความต้องการของคู่กรณีเขาก็ไม่เอาไปใช้
อีกชุดหนึ่งที่พูดกันมาก
ชุดที่มีคุณอานันท์ปันยารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัย ท่านก็อุตส่าห์มา เป็นประธานให้ กรรมการคนสำคัญทั้งนั้น

ตกผลึกได้ข้อเสนอแนะมาว่า
ถ้าจะให้คลี่คลายปัญหาหาทางออก ต้องทำ หนึ่ง สอง
อาจารย์สุขุมบอกว่าไม่มีใครเอาไปทำสักข้อเดียว
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วคราวนี้ถ้าตั้งขึ้นมาแล้ว
แล้วเป็นอย่างนั้นอีกเสียเวลาแต่เอาเถอะ
เราอย่าเพิ่งเหมารวมอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนค่าย
รอดู ว่า คราวนี้เขาอาจจะเอา ข้อสรุปไปเป็นข้อยุติก็ได้
ก็คอยดูเพราะว่า คุณวิสารตันชัยบอกว่า
วันนี้วันที่สามสิบ เขาจะประชุมกันที่สถาบันพระปกเกล้า
ประชุมคิดเรื่องรูปแบบโครงสร้างบทบาทหน้าที่
ประชุมเสร็จแล้วก็จะเสนอคุณชวนหลีกภัย
ให้ประธานชวน ไปดูว่า
จะเป็นยังไง ก็ถือว่าดีกว่าไม่ทำอะไรเลยครับ
ตามหลักการที่ว่าจุดจบของความขัดแย้งเนี่ยมันมีสองทางเท่านั้น
หนึ่งรบกัน สองเจรจาหาข้อยุติ
เราควรจะเลือกทางทางที่สองคือเจรจา
ลบกันก็ไม่มีประโยชน์ และถ้าลบกัน
ก็เป็นอย่างที่คุณอนันต์ปัญญารชุนว่า
วันนี้คุณอนันต์ปัญญารชุนก็เป็นข่าวพาดหัวใหญ่เลย
ที่คุณบุ๊กรายงานไปบางส่วนแล้วเมื่อกี้
อนันต์จี้ถามบิ๊กตู่ได้ยินไหมเสียงเด็กเรียกร้อง
เป็นหัวข้อข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้
เพราะว่า คุณอนันต์ไปบรรยายไปอภิปราย ที่คุณบุ๊กบอกไปแล้วเมื่อสักครู่
ผมขมวดประเด็นว่าสามเรื่องที่คุณอนันต์ไปพูด
คือพอมีความขัดแย้งการเมืองกันมากๆสุดท้ายก็เกิดการปฏิวัติ
ปฏิวัติแล้วร่างรัฐธรรมนูญ ร่างรัฐธรรมนูญแล้ว ก็มีการเลือกตั้ง เลือกตั้ง
แล้วก็ได้รัฐบาลบริหารประเทศ
อยู่กันไปสักพักหนึ่งเกิดความขัดแย้งกันอีก
สุดท้ายขึ้นมาพอดูเดือดรุนแรง
ก็จบลงด้วยการปฏิวัติ
แล้วก็ร่างรัฐมนูลแล้วก็นำไปสู่การเลือกตั้ง
แล้วก็ได้รัฐบาลใหม่แล้วก็มาปฏิวัติ

วงจรนี้มีมานานแล้ว
ผู้ใหญ่หน่อยคนรุ่นอายุมากหน่อยไม่ตื่นเต้น

การใช้ ช่องทางการสื่อสาร
อันนี้ก็เป็นเหตุสำคัญ
ท่านบอกว่าการใช้อินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มต่าง
ทำให้เกิดปัญหาความไม่เข้าใจเกิดขึ้น
ไม่เหมือนการพูดคุยกันต่อหน้า
ดังนั้นจึงต้องเปิดฟ่างและรับฟังให้มากขึ้น
สรุปแล้วตนคิดว่าปัญหาของทุกประเทศ
เป็นเรื่องที่น่าวิตกในเรื่องการสื่อสารสมัยใหม่

ต้องฟังและพิจารณาอย่างเที่ยงธรรมด้วย
สุดท้ายประเด็นที่สามที่คุณอนันต์พูด
ผมอยากเอามาอ่านให้ฟังชัด
เพราะว่า สิ่งที่คุณอนันต์พูดเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีต้องฟัง

ผมไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะพูดว่าทำหรือไม่ทำ
เด็กเขายืนยันว่านายกเป็นตัวปัญหา
คนรุ่นใหม่มองว่านายกเป็นคนเดียวที่ปลดล็อกได้
จะปลดล็อกด้วยวิธีลาออกหรือไม่

แต่ต้องรู้ว่าเขาเรียกร้องอย่างนั้น
ท่านฟัง หรือเปล่า

แต่ถ้าเกิดจะเถียงกับเด็กรุ่นใหม่
โดยอ้างกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ต่าง

เพราะเริ่มต้นผิดมาตลอดแล้ว

ผมก็พยายามเข้าใจสถานการณ์ของนายก

ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องคุยกัน

ผมไม่สนใจจะเข้าไปร่วมด้วยทั้งสองฝ่าย
เพราะเริ่มต้นก็ผิดแล้ว
เด็กมันเริ่มต้นมาตั้งเจ็ดปีแล้ว
นายกถามว่าผมทำอะไรผิด
มันเป็นการพูดคนละภาษา
แต่รัฐบาลพูดภาษาอนาล็อก
สงครามการต่อสู้ก็คนละสนาม

ผู้มีอำนาจเล่นอีกสนามหนึ่ง
ไม่เคยเจอกันและพูดกันคนละประเด็น

ก็พูดกันว่าคุณจะมีสันติภาพไม่ได้ถ้าไม่มีความยุติธรรม
นี่คือเสียงจากคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมาสองสมัย
แล้วเคยได้รับเชิญให้เป็นประธานคณะกรรมการสมานฉันท์อย่างที่ว่า
ประเด็นก็คือว่า นายกคนปัจจุบัน จะฟังเสียงของนายก
ที่เคยเป็นนายกมาสองสมัยหรือเปล่า
อันนี้แหละผมคิดว่าบทบาท น้ำหนัก ของคุณอนันต์ที่หนังสือพิมพ์นำมาพาดหัววันนี้เนี่ย
เป็นประเด็นสำคัญแล้วก็ปิดท้าย
ปิดท้ายด้วยคำตอบจากน้องมายคือภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผล
ที่นักข่าวถามถึงเรื่องการตั้งกรรมการสมานฉันท์
ขอฟังดูหน่อยนะฮะ
การพูดคุยกันต้องตั้งอยู่บนพื้นฐาน ว่ารัฐบาลต้องจริงใจกับเราก่อน
ซึ่งตอนนี้ประชาชนถอยชิดฝาไปมากแล้ว
ถ้าให้ถอยไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว
สิ่งที่รัฐบาลควรจะ ให้เราคือการถอยบ้าง
อย่างน้อยพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกให้เราก่อน
แล้วประชาชนจะรับฟังรัฐบาลมากขึ้น
นี่คือสถานการณ์ ล่าสุด
แล้วก็อย่างที่บอกว่า วันนี้วันพรุ่งนี้ก็จะมีการชุมนุมต่อ
เราก็นั่งตั้งคำถามกันต่อแล้วมันจะไปยังไงต่อ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ